เดี๋ยวจะให้ดูคลิปนี้คุณผู้ชมฮะ ตำรวจสองนายเป็นตำรวจจราจรนะ
ใช้เท้ายันรถประชาชน ฟังแบบนี้ดราม่าไหม อุ๊ย ใช่
แต่ปรากฏว่าคลิปนี้คนชื่นชมเพียบครับ
นี่ไงฟังเสียงเพลงคือตื่นเต้นแล้วพอแบบเอายันรถประชาชนอ้าวอีกแล้ว

เราก็นึกว่าตำรวจไปยันรถของชาวบ้านล้ม
ไม่ใช่นะฮะคุณผู้ชมเป็นรถกระบะส่งของที่น้ำมันหมดนะฮะ
โอ้โหแล้วกล้องจากหน้ารถพลเมืองดีที่ขับตามเนี่ยถ่ายไว้ได้หมดเลย
ตำรวจจราจรสองนายนี้จากสภ.ศรีมโหสถครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ประกบข้างกระบะสีดำ
ทะเบียนนครนายกที่น้ำมันหมดเนี่ย

เนี่ยแล้วดูภาพนี้อึ้งไหม

เป็นระยะทางเจ็ดร้อยเมตรเลยนะจากจุดที่น้ำมันหมดเนี่ย

ก็เลยขอขับเข้าไปใกล้หน่อยสิ
มีสลับกันยันด้วยนะเดี๋ยวเมื่อยมือเดี๋ยวเมื่อยขาก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาตลอด
ก็เลยเปิดไฟขอทางครับช่วยกั้นให้อีกทีหนึ่งไง อ๋อ
อันนี้ก็ดีนะนี่ก็ชื่นชมเหมือนกันนอกจากตำรวจแล้วชื่นชมพี่เขาด้วย
เป็นเหมือนคอยปิดท้ายขบวนให้จนถึงทางเข้าบ้านเขาก็ตามไปอย่างนั้น

แล้วก็อยากจะเอาคลิปนี้มาแชร์ให้กับโซเชียลได้เห็นกันครับ ค่ะ ทางที่จะเลี้ยวเข้าซอยบ้านผมก็ประทับใจครับ มีความพยายามมีความมุ่งมั่นของเขามาก แปลกใหม่ดีครับ ปกติเห็นแต่พวก รถยนต์ลากกันเรียกรถสไลด์อันนี้พี่เขาช่วยเอามอเตอร์ไซค์ดันกันไปที่ปั๊ม ดีครับ ตำรวจทำดีแบบนี้
เราต้องพูดชื่อกันหน่อยครับ ท่านผู้ผู้กำกับสภ.ค่ะ ศรีมโหสถพันตำรวจเอกเกริกสิทธิ์เนี่ยเปิดเผยเลยนะ
ว่าตำรวจสองนายที่พวกเราได้เห็นกันในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมท่านแรกชื่อ สิบตำรวจโทกฤษดาแก้วกล้าอายุยี่สิบห้าปีครับอีกท่านคือสิบตำรวจเอกณัฐวงศ์เรื่องโรจน์อายุยี่สิบเก้าปี หลังจากทั้งคู่เนี่ยรับแจ้งจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งว่ามีคนน้ำมันหมดประชาชนน้ำมันหมด
ก็เลยส่งตำรวจจราจรหนึ่งนายไปถาม
ปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้กับจุดรับแจ้งก่อนว่า

บรรจุน้ำมันหรือเปล่าแต่ที่ปั๊มน้ำมัน

สมทบไปช่วยเหลือครับแล้วก็ขออนุญาต

เจ้าของรถก็อนุญาตตำรวจทั้งสองนาย

ปั๊มน้ำมันแบบชิลๆสบายๆ
แต่เขาก็บอกนะว่าเออปวดขาเหมือนกันนะ

ซึ่งตำรวจสภศรีมโหสถเขาบอกนะว่า

เสร็จภารกิจนี้แล้วต้องไปนวดคลายเส้น